คุณผู้ชมฮะข่าวใหญ่ที่เราตามต่อเนื่องกรณีเสียแป้งหลบหนี
ล่าสุดตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงพบรถของเสียแป้งที่ใช้ในการหลบหนีนะ
เป็นมิซูบิชิสีขาวสี่ประตูไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ซึ่งเป็นของแม่ยายของปอยหนึ่งในผู้ที่พาเสียแป้งหลบหนีออกจากโรงพยาบาลนะครับ

สำนักสงฆ์ยางใยขลุยในพื้นที่หมู่หกตำบลร่มเมือง

โดยพระของวัดบอกว่าช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมา
มีเสียงสุนัขเห่าดังขึ้นตอนแรกไม่ได้เอกใจอะไร
เพราะปกติจะมีคนแวะเวียนมาเข้าห้องน้ำอยู่บ่อยครั้ง
กระทั่งช่วงเช้าเดินออกมาบินทบาทก็พบรถกระบะคันนี้จอดอยู่
ตอนแรกคิดว่าเป็นของชาวบ้านแต่เห็นผิดสังเกตนะครับ
เพราะว่าไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนก็เลยแจ้งให้ตำรวจเข้ามาตรวจสอบนะครับ
เข้ามาตรวจสอบเก็บลายนิ้วมือภายในรถดังกล่าวอย่างละเอียดนะฮะ
ส่วนภาพวงจรปิดบริเวณสำนักสงฆ์เจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่าง
การตรวจสอบนะว่ามีกล้องวงจรปิดจับภาพได้ไหม
ตอนรถเข้ามาแล้วมีใครลงจากรถอะไรบ้าง
ส่วนความคืบหน้าของคดีที่เสียแป้งหลบหนี
ทางด้านของผู้บังคับการตำรวจภูทรนครศรีธรรมราช
บอกว่าพนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างขยายผลตรวจสอบ
คนที่เข้าเยี่ยมเสียแป้งในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา

พบว่าบางรายอาจเข้าข่ายวางแผนให้ความช่วยเหลือมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่พบบุคคลที่เข้าข่ายช่วยเหลือเสียแป้งสองคนแล้ว
โดยจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่หอผู้ป่วยภาพเหล่านี้นะครับ
พบบุคคลหนึ่งเข้ามาพบเสียแป้ง
ซึ่งยังรอความชัดเจนในการระบุตัวตน
ส่วนอีกคนหนึ่งเป็นนักการเมืองท้องถิ่น
ที่ให้นายปอยลูกน้องที่พาเสียแป้งหลบหนีไปพักอยู่ที่รีสอร์ท
ซึ่งก็อยู่ระหว่างพิจารณาออกหมายจับด้วย
เรื่องนี้ขยายความมันกลายเป็นเรื่องใหญ่นะ